มาถึงข่าวที่ผมโปรยเอาไว้ครับ

คราวนี้เมียนมาคุยกับกะเหลี่ยง

โอ้โห เรื่องสัญชาติเรื่องเชื้อชาติ
เมียนมานึกยังไงไม่รู้ทนไม่ไหว
ฟันเฉาะเข้าให้ที่หัวกะเหลี่ยง

งานนี้วิ่งหนีกันข้ามอำเภอเลยครับ

นักข่าวของเราก็เข้าไปสอบถามว่าพี่พี่โดนอะไรมาล่ะ
ในชอบอกว่าโดนเขาฟันมา
แต่พอถามว่าแล้วทะเลาะกับใครล่ะพี่

คราวนี้ในชอบอกว่าไม่มีอะไรไม่มีใครทำ
ก็เมาแล้วฮะนะครับก็พูดแบบนี้เลยนะ
แล้วก็บอกพูดจางงนิดหน่อย
สอบถามเจ้าของบ้านที่เป็นคนโทรเรียกกู้ภัย

เมื่อคืนนี้นะครับจะปิดไฟนอนอยู่แล้วล่ะ
จู่ในชอก็วิ่งทะเลอร์ทะล่าเข้ามาในบ้านครับ
ร้องตะโกนบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยนะครับ
พอเปิดประตูเนี่ยก็เจอในสภาพเลือดอาบเต็มหน้าเลย

เจ้าหน้าที่ไปสอบถามอีกรอบว่าเกิดอะไรขึ้น
คราวนี้ในชอเล่าแล้วเล่าบอกว่าเขาเป็นชาวกะเหลี่ยงนะ
เมื่อวานหลังเลิกงานตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนชาวเมียนมา
ตอนเริ่มดื่มแรกก็คุยกันตามปกติ
เรื่องงานบ้างเอาเรื่องงานนี้ก็เสี่ยงแล้วนะ นะครับครับ
เรื่องอื่นบ้างแต่ก็ไม่เคยคุยกันรู้เรื่องเท่าไหร่หรอก
เพราะว่าคุยกันคนละภาษา ไปไปมามานะครับมาพีคตรงนี้
เอาเรื่องประวัติศาสตร์ขึ้นมาคุย
คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันเขียนโดยคนชนะ

แล้วจู่เนี่ยเพื่อนชาวเมียนมาโมโหครับ
คว้ามีดมาฟันหัวตัวเขาก็เลยวิ่งหนีตายมาขอความช่วยเหลือ
คือวิ่งไม่วิ่งธรรมดานะวิ่งจากอำเภอเมืองนะคุณลองคิดดูนะ
จนมาถึงบ้านของนายศักดินันเนี่ยที่มาบไผ่บ้านบึงสิบกว่าโล

นี่คือวิ่งไม่คิดชีวิตจริงนะครับสิบกว่ากิโลเมตร
เรียกได้ว่าหนีกันข้ามอำเภอทีเดียวก่อนที่เจ้าของบ้านจะเรียกกู้ภัยมาช่วยเหลือจนปลอดภัยครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่ข้อห้ามในการที่จะไม่คุยกันในวงเล่า สัญชาติใช่ไหมฮะเออนะครับ